ทุกคนสามารถช่วยกรอบกู้โลกใบนี้กันได้นะ
ด้วยการงดใช้ถุงพลาสติกนั่นเองค่ะ
ได้เวลาที่เราต้องร่วมมือกันช่วยโลกแล้วนะคะ
เริ่มง่ายจากตัวคุณเองเลยด้วยการงดใช้ถุงพลาสติก
ล่าสุดค่ะเหล่าคนดังทั่วฟ้าเมืองไทยเลย
ว่าจะเป็นสนยุคมาร์คจุธาวุฒิหรือว่าคุณพี่รัศมีแคร์
แล้วก็มาดามดนะคะพร้อมใจกันถ่ายแฟชั่นสุดสะเทือนใจ
สะท้อนถึงปัญหาของการใช้ถุงพลาสติกค่ะ
แคมเปญดีที่มาพร้อมกับแฮสแท็กที่ว่า
ลดรับลดให้ลดใช้ถุงพลาสติกนะครับ
เป็นการปลุกกระแสแล้วก็กระตุ้นจิตสำนึก
ให้ทุกคนนั้นมีความรับผิดชอบต่อสังคม
แล้วก็โลกใบนี้มากขึ้นนั่นเองค่ะ
ทางด้านร้านสะดวกซื้อชื่อดังอย่างเซเว่นอีลาเว่น
ก็ประกาศจุดยืนชัดงดแจกถุงพลาสติก

ถือว่าปัญหานี้เป็นเทรนด์ที่ทั้งโลกนั้นตระหนัก

จริงหลายร้านหลายหน่วยงานหลายภาครัฐ
ตอนนี้ก็มีการดูแลในเรื่องนี้เนาะ
มีการกระตุ้นว่าไม่จำเป็น
อย่ารับถุงให้หันมาใช้ถุงผ้ากันดีกว่านะคะ